ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
เมื่อวานนี้นะฮะที่โหดเยี่ยมเหลือเกิน
เพื่อนบ้านกันที่ยิงกันตายสองศพอะ ค่ะ

เรื่องเขาเปิดปิดประตูรั้วเสียงดัง
ซักผ้าเทน้ำมาหน้าบ้านเขา
สุดท้ายเนี่ยเอาปืนไปยิงเขาตายสองศพนะฮะ

แล้วก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าบ้าน
วันนี้คุณไกด์ธนกรทองคำผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ในกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย

จะเห็นว่าตอนที่คนยิงนะฮะ

ไปเอาปืนที่บ้านมาหลังจากโวยวายกับเขาอยู่พักนึงเนี่ย

แล้วก็ยิงใส่ในบ้านไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ

อายุแปดสิบแปดนี่ฮะเดินมาเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนเดินมาแล้วถามผู้ก่อเหตุบอกนี่อะไรกัน
ผู้ก่อเหตุ ตอบกลับมาบอกเจ็กเข้าบ้านไป
แล้วก็เดินเข้าไปยิงเขาตายสองศพในบ้าน
นี่คือคุณตาประวิทย์นะฮะอายุแปดสิบแปดปี
คุณไกด์ธนกรได้ไปคุยด้วยนะครับ
คุณตาประวิทย์บอกว่าตัวแกเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
ที่หมู่บ้านนี้มาสิบกว่าปี
ส่วนเพื่อนบ้านที่เกิดเหตุทั้งสองหลัง
เขามีปัญหากันเรื่องการเปิดปิดประตูรั้วเสียงดัง
เป็นประตูรั้วเหล็กนะฮะ
โดยฝั่งของ มือยิงเนี่ยอ้างว่าฝั่งบ้านผู้เสียชีวิตเนี่ย
ประตูเสียงดังเมื่อวานตอนเช้า
ตาประวิทย์บอกนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัด
เดินออกมาดูที่หน้าบ้านผู้ตายก็เหมือนในคลิปในกล้องวงจรปิด
ก็เห็นในหนึ่งอยู่แถวนั้นก็เลยถามไปว่ามีอะไรกัน
ในหนึ่งท่าทีตอนนั้นดูโมโหมากยืนถือปืนอยู่ด้วย
บอกกลับมายังตาประวิทย์บอกไม่มีอะไรเจ็กเข้าบ้านไป
เจกก็เลยเดินกลับเข้าบ้านเพราะเห็นเขามีปืน
เดินกลับเข้าไปในบ้านมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด
รวมแล้วได้ยินทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดนัดได้
ส่วนมูลเหตุไม่รู้จริงว่าเกิดอะไร
แต่คาดว่ามันคงมีจุดเริ่มต้นจากเรื่องประตูเสียงดัง
ซึ่งคุณตาประวิทย์บอกว่าจุดที่สังเกตว่าอาจจะเป็นจุด
ที่ทำให้ในหนึ่งที่เป็นเซียนพระบันดาลโทษะ
อาจจะมาจากเรื่องคนในบ้านที่เสียชีวิตด้วยหรือเปล่า ถ้าปกติเขาจะไม่มี ก็พี่สาวเขามา
ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ผู้หญิงมาเนี่ยอาจจะ ปากร้ายหน่อยอะ แต่ว่า มันอย่างนั้น ขนาด ไอ้ผู้หญิงปากร้ายผมยังทนไม่ได้เลยคิดดูก็แล้วกันนะ อืมครับ อ๋อ ตัวลักษณะนิสัยพี่แกเป็นไงจากที่เราเห็นที่เราเคย ลักษณะนิสัยคนยิงเขาเป็นยังไงครับป๋า
คนยิงปกติเขาก็ไม่ใช่คนใจร้อนนะ
แต่เขาคงอาจจะเหลืออดเหลือทนอะบ้านคนที่ถูกยิงอะ
เขาไม่มีอะไรผมก็อย่าเล่นกันทุกวัน
ผมก็จะออกไปเดินออกกำลังเนี่ยผมก็อย่าเล่นกันบางที

จอดมันตรงนี้เลยขวางเลยเราเป็นเจ้า เจ้าของซอยเนี่ย
เจ้าพ่อซอย แย่เล่นกันอยู่เรื่อย
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะฮะ ค่ะ
เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะ
คุณแม่ที่อยู่ที่บ้านก็อายุเยอะแล้วป่วยติดเตียง
ต้องนั่งวิวแชร์อยู่ นี่เป็นข้อมูลจากเพื่อนบ้านนะครับ
ส่วนที่สนบังขุนนลนะครับเจ้าของคดี
เช้าวันนี้ภรรยาของผู้ก่อเหตุ ไปเยี่ยมสามีที่โรงพักนะฮะ
ถูกคุมตัวอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ความคืบหน้าทางคดีภูมิกับการสอนอบังขุนนลบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพ ว่าลงมือยิงเขาเสียชีวิตสองศพ
โดยอ้างว่าตลอดเก้าปีที่ผ่านมาที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้
หมู่บ้านแห่งนี้ มีความขัดแย้งกับบ้านผู้ตายมาตลอด
เรื่องทางฝั่งบ้านผู้ตายเปิดปิดประตูเสียงดัง
แล้วยังจอดรถขวางหน้าบ้านด้วยสาดน้ำซักผ้ามาหน้าบ้านเขาด้วย
พูดจาเสียดสีด่าทอถึงบุพการีเขาด้วย
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับ เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
ผู้ต้องหาอ้างว่ามีปากเสียงอย่างรุนแรง กับนางสุกัญญานะที่เป็น ฝั่งของพี่สาว
อีกคนนึงที่เสียชีวิตก็เป็นน้องชายนะ
ผู้ต้องหาอ้างว่านางสุกัญญาเนี่ยมาพูดจาเสียดสีเรื่องเก่าที่เคยทะเลาะกัน
ก็เลยยืนเถียงกันนะโดยตัวเองเนี่ยอยู่นอกรั้วบ้าน
ส่วนนางสุกัญญาเนี่ยอยู่ข้างในบ้าน
แล้วนางสุกัญญาเนี่ยยกเท้าใส่ ลักษณะแบบยกเท้ายื่นใส่
ทำให้บันดาลโทสะไปหยิบปืนที่บ้านแล้วมายิงกุญแจประตูรั้วหน้าบ้านของนางสุกัญญา
ก่อนจะพังประตูบ้านเข้าไป แล้วไปยิงนางสุกัญญาจนเสียชีวิต
แล้วเดินออกมาที่หน้าบ้าน มายิงนายจตุพรน้องชายนางสุกัญญาที่อยู่ที่แท้งน้ำ
จนเสียชีวิตอีกคนนึง แล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ยกมือไหว้ขอโทษแม่ของผู้ตายทั้งสองคน ซึ่งป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน
อยู่ด้านใน ก่อนจะออกมานั่งอยู่หน้าบ้านเพื่อรอมอบตัวกับตำรวจ
ผู้ต้องหาเนี่ย อ้างว่า มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้ว ป่วยซึมเศร้าจริง มีเอกสารยืนยันจากโรงพยาบาลป่วยมาเกือบสองปี
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถูกดำเนินคดี
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเรื่องปืนมีทะเบียนถูกต้อง
แต่ต้องถูกแจ้งข้อหาเรื่องการยิงปืนนะฮะพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาตลิ่งชัน
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันมีอัตราโทษสูง
นะครับ แล้วก็เคลื่อนศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเครือวันวรวิหาร
เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ